ในส่วนของบรรยากาศงานศพของน้องพลอยนะครับ
คุณแม่ก็ร่ำไห้มีการเคาะโลงบอกลูกสาวนะ
บอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้ตำรวจนั้นทยอยจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยฮะ น้องพลอยเดี๋ยวไปวัดนะลูก เดี๋ยวแม่พาลูกไปอยู่ที่วัดนะลูก น้องพลอย น้องพลอย ลูกไม่ต้องห่วงอะไรได้นะเดี๋ยวแม่เท่าผัวเท่าแม่เล็ดดูแลเองลูกนะ คอยไปยุ่ยมีความสุขนะลูกนะ เนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับคุณแม่นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ
ในงานศพน้องพลอยคุณแม่ญาติญาติชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
เพื่อนร่วมโรงเรียนช่วยกันนะครับมีการยกในส่วนของโรงศพนะครับ
ขึ้นท้ายรถกระบะครับเคลื่อนศพไปที่วัดในพื้นที่อำเภอปากพนังนะครับ
ทำพิธีชาปนกิจก่อนที่จะยกโรงศพครับคุณแม่ก็เข้าไปเคาะโรงศพ
เหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับโดยบอกว่าจะพาลูกไปที่วัดนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงขอให้หมดห่วงนะครับในชาตินี้ตอนนี้ได้รับความยุติธรรมครับ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ
เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับญาติญาติคุณแม่มีเพื่อนนักเรียนคุณครู
ไปร่วมแสดงความอาลัยนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับค่ะ